เขาบอกว่าตัดสินใจครั้งสำคัญที่ทำให้เขามีรายได้ดีกับการเลี้ยงเป็ดไข่ครับ

ตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ คุณลุงแท็บลุงแท็บ
ลุงแต๊บเผยว่าแต่ก่อนทำมาหลายอาชีพสุดท้ายมาลงตัวกับการเลี้ยงเป็ดไข่
ตอนนี้ย่างเข้าสู่ซีซั่นที่สองแล้วนะ
เขาเห็นช่องทางที่จะสร้างรายได้นะฮะก็เลยชวนลูกชายเอางี้เอางี้
เรามาเลี้ยงเป็ดแล้วเอาไข่มันไปขายดีกว่า
แล้วก็ได้ข้อมูลมาศึกษาดูงานจากหลายที่แล้วมาปรับใช้กับของตัวเอง
เลี้ยงเป็ดแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่า
สมัยก่อนเนี่ยนะทุ่งตรงนี้มันมีเยอะแยะ
แต่พอเลี้ยงเป็ดแบบนี้แล้วทุ่งไม่มีเลย

ก็ไปเจอกับเป็ดไล่ทุ่งแฮ่
คิดมาคิดมาคิดมา
เล่นไปคนเดียวไปเลยเล่นไปคนเดียวให้จบเลย
ไม่มีทุ่งอีกต่อไปเพราะเจอกับเป็ดไล่ทุ่งแฮ่
ตามนั้นแหละ
ลงมือปฏิบัติจริงครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวสาระกันดีกว่า
แล้วเขาปรับจากเล้าหมูนะฮะให้เป็นโรงเลี้ยงเป็ด

แล้วก็ทำทั้งหมดสองโรงเรือนนะครับ

ก็อย่างว่าเริ่มต้นไม่ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ

อดทนและเรียนผิดเรียนถูกกันไป
ปัจจุบันเขาบอกว่าใช้พื้นที่เลี้ยงเป็ดประมาณสักสิบไร่
แบ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยในการเป็นโรงออกไข่แล้วก็โรงนอน

โอ้ตอนนี้ก็เหลือศูนย์ไล่แล้ว

เพราะเจอเป็ดไล่ทุ่ง

คุณขยี้อะไรเนี่ยคุณสุภัสราตายแล้วตายแล้ว

เขาแบ่งพื้นที่บางส่วนเนี่ยนะฮะ
เป็นสระเพื่อเลี้ยงปลาอีกห้าไร่
มันเหมือนเป็นเกษตรแบบผสมผสานครับคุณผู้ชม
แล้วทำให้มันมีสระน้ำเพื่ออะไร
เป็ดเป็ดมันชอบมีน้ำอยู่แถวนั้น
มันต้องมีแหล่งน้ำเพราะเป็ดมันชอบพูลวิลล่า
อันนั้นไม่ใช่เป็ดค่ะอันนั้นคุณค่ะ

แหวกไหว้ไงเพื่อความสบายใจ
แล้วเขาบอกว่าการให้อาหารเป็ดเนี่ย
เขาใช้เป็นอาหารสำเร็จรูปให้วันละสองครั้ง

อยู่ใกล้ เพราะคุณจะตกเกรดทันที เพราะว่าคุณไม่ได้มาตรฐาน ทำไมครับ โอ้ยทำไมครับ

ก็นั่นแหละระวัง

ทุกวันนี้ฮะฟาร์มก็บอกว่าสามารถให้ผลผลิตไข่เป็ดได้

ทำรายได้ต่อเดือนกว่าแสนบาทนะ
ทำเป็นเล่นไปนะเดือนหนึ่งได้เป็นแสนนะครับ

ทางอำเภอสังขะแล้วก็เกษตรอำเภอสังขะเขาได้มาช่วย

แล้วก็มาช่วยกันปรับปรุงให้โรงเรือนแห่งนี้
สามารถผลิตไข่เป็ดออกมาได้อย่างมีมาตรฐาน
สนใจนะฮะโทรไปคุยกันได้
เขาชื่อลุงแต๊บนี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
ลุงแจ๊บลุงแจ๊บอยากได้ไข่เป็ดสนใจซื้อก็ได้
หรือสนใจอยากจะทำตามลุงแต๊บต้องทำยังไง
ลุงแต๊บให้คำแนะนำหน่อยลุงแต๊บแกไม่ห่วงห้าม
พร้อมจะแนะนำแล้วก็ให้คำแนะนำดี
และอยากจะไปดูภาพไปดูความรู้เพิ่มเติม
ไปได้ในแฟนเพจเฟซบุ๊คของแกที่ชื่อว่า
ไข่เป็ดไข่ไก่บ้านขนาดมอน
ประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้คนอื่น
ดีจังดีมากเลยนะคะ